พาคุณผู้ชมไปแนะนำสินค้าใหม่ดีกว่านะคะ ใครเคยเห็นบ้าง
มีสาวรายหนึ่งโพสต์ขายรองเท้าแตะแบบคีบ
ดูเหมือนไม่แปลกแต่เป็นรองเท้าแตะแบบคีบสำหรับวัว
ให้ใส่ไปกินย่า ให้น้องวัวใส่ไปกินย่านะคะเนี่ยค่ะ
เขามีการโพสต์ขายและชาวเน็ตเนี่ยแชร์กันด้วยนะแชร์กันเป็นหมื่นเลยนะคะ
รองเท้าแตะวัวชนใส่เดินลุยนากินย่าแบบสบายใจเขาเขียนไว้อย่างนี้
ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะรายหนึ่งเขาโพสต์ขายรองเท้าแตะคีบสำหรับให้วัวใส่
ลักษณะมันก็เป็นแตะคีบแบบช้างดาวนี่แหละแล้วมันมีหลายไซส์ให้เลือก
ตามขนาดของน้องวัวเบอร์เก้าเบอร์เก้าจุดห้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดนะคะ
ราคาคู่ละร้อยแปดสิบบาทแล้วมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย
ชาวเน็ตที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนดิฉันก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแหละ
กดไลค์กดแชร์กันจำนวนมากนะคะยอดแชร์ตอนนี้กว่าหนึ่งหมื่นครั้งแล้ว
ทีมข่าวของเราติดต่อพูดคุยไปกับนางสาวสวนีเป็ดทองอายุ ยี่สิบสอง ปี
แม่ค้าที่เป็นคนโพสต์ขายเนี่ยแหละเธอบอกเธอมีหน้าร้านด้วยค่ะ
ชื่อว่าร้านถุงทองจำหน่ายอุปกรณ์วัวชนทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าตลาดห้วยยอดที่จังหวัดตรัง
เปิดขายมาเพียงสี่เดือนเธอมีอุปกรณ์เกี่ยวกับวัวชนทุกชนิดจริงจริงนะคะ
ยืนยัน รองเท้าแตะอัวเนี่ยตัวเองเคยเห็นมา สี่ห้า ปีแล้ว
แต่รู้จักกันเฉพาะกลุ่มคนเลี้ยงวัวชนทางภาคใต้ เออดิฉันก็ไม่รู้จักนะคะว่ามันมี
เหตุผลที่ต้องใส่รองเท้าแตะให้วัวชนเพราะว่าปกติวัวชนหนึ่งตัวเนี่ยมันราคาแพง
เจ้าของเลี้ยงธนุถนอมมากค่ะทีนี้เวลาปล่อยไปเดินริมถนนคอนกรีตหรือถนนลาดยาง
ก็เลยต้องใส่รองเท้าให้มันป้องกันเล็บวัวบางหรือกีบเท้าวัวแตก
วัวมันจะได้เดินสบายขึ้น ส่วนลูกค้าค่ะเป็นใครก็เป็นกลุ่มคนเลี้ยงวัวชนในพื้นที่นี่แหละ อ๋อ
แต่หลังจากที่มีคนแชร์กันจำนวนมากปรากฏว่าลูกค้าจากภาคอีสานภาคเหนือก็มานะคะมาสั่งซื้อเพิ่ม
จากสัปดาห์หนึ่งขายได้ เจ็ดถึงสิบ คู่ตอนนี้ขายได้แบบวันเดียวนะคะสิบห้าคู่แล้ว เออลองฟังเสียงแม่ค้าเขาหน่อยนะคะ อ๋อ

ค่ะ ตกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็แชร์แล้วก็โพสต์ลงกลุ่มที่ว่าคนเขาเลี้ยงวัวกันปกติที่โพสต์ทุกวันนะคะแต่ว่า
วันนั้นเป็นโพสต์ที่คนแชร์เยอะเพราะว่าหนูถ่ายรูปตอนที่วัวใส่รองเท้าไปด้วยค่ะ
แล้วก็พอมาดูยอดแชร์ก็ไม่คิดว่าคุณจะแชร์เยอะขนาดนี้
ป้องกันไม่ให้มันบางแล้วก็ไม่ให้มันแตก
ห่วงใยสุขภาพเล็บเท้าวัวด้วยนะคะ
คือดิฉันกลัวจังหวะที่ใส่แล้วเดี๋ยวมันดีดใส่
นิชมาร์เก็ต ตลาดกลุ่มคนเฉพาะนะคะ